คือจะบอกว่าดีใจกับคุณนัทยามากที่เป็นคนต่างจังหวัด
แล้วก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
ไม่ใช่ว่าเป็นคนรวยแล้วก็มาได้สิบล้านบาทแบบนี้
แน่นอนนะคะว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย

โดยเฉพาะครั้งนี้ก็มีเหล่าบรรดา
ศิลปินดาราจากหลากหลายค่าย
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมกองทัพคนบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ
พากันร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยาน
ในการจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพัน
ที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่

นำโดยอดีตคู่รักแพนเค้กเขมมะนิด

ส่งหนุ่มหลอนหน้าใสคนนี้เจมส์จิรายุก๊อฟพิชยะ
มาพร้อมกับสาวทั้งคุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยนะคะ
คนสวยน้องวาวานิชชารีแล้วก็ออมสุชาด้วยค่ะ
ด้านวิกหมอชิดนะคะก็ไม่น้อยหน้านะคะ
ก็นำทีมโดยพระเอกหน้าเด็กเคลลี่ธนพัฒน์
พอสรันมิคทองระยะไม้พัทรเดช
วงคู่มากับนางเอกสาวหน้าหวานเกสการเก้า
หยกธัญกันพีคพัทรัสยา แคทซอนย่าเนี่ยค่ะ
ด้านค่ายเพลงชื่อดังทั้งแกรมมี่แล้วก็ อาร์ เอส นะคะก็ขนทัพ
ศิลปินคุณภาพมาร่วมสร้างสีสันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งสองนักร้องลูกทุ่งสาวคุณใบเตยอาสยาม
แล้วก็คุณกระแตอาสยามก็มาร่วมในงานนี้ด้วย
รวมทั้งคุณฟิล์มรัฐภูมิคุณมดนับประพัฒน์
อียงสิทธาเป่าปวลีลุลากัญญารัฐ เช่นเดียวกับสองเวที
ประกวดร้องเพลงชื่อดังนะคะอย่างบ้าน เอ เอฟ แล้วก็
ไปรษณียบัตรด้วยค่ะ นอกจากจะควงกันมาเป็นสังกัดแล้วนะคะ
ส่วนที่ควงเป็นคู่ก็มีได้แก่คุณอ้ำอธิชาติ
แล้วก็คุณนัทมีเรียนะคะ คุณนิววงศกร คุณนาวทิสานาศ
ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยคู่รักคู่เล็กอย่างคุณป๊อกพัดสอนกร
เจี๊ยบคุณบอยพีชเมเกอร์เมื่อสักครู่นี้เป็นคู่ที่เราเห็นภาพ
ศิลปินดาราที่เป็นผู้ประกาศไปสามคน
คุณพิรวัตรไง มาเป็น คู่ไหมคะคุณมาเป็นคู่เปล่า คุณ เชอรี่คุณใบตอง ต้องบอกว่าเป็นสาวแซ่บแบบบันเทิงไทยรัฐ
ค่ะ ส่วนผมนี้ก็ไปร่วมประกาศรางวัลด้วยไม่มีคู่ไม่มีคู่ ไปไม่มีคู่ใช่ไหม คุณเนี่ย

แล้วก็ย้ำอีกครั้งติดตามรายชื่อผู้โชคดีทุกรางวัลได้
ผ่านทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันที่ สี่ สิงหาคม แล้วก็ฉบับล่วงหน้า
คือรุ่งเช้าวันที่ ห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้
นั่นคือเหตุการณ์ที่เรารวบรวมประมวลมาฝากคุณผู้ชมนะครับ